หลังจากที่พาแฟนนุ่มมาเมืองไทย

แล้วก็คุณปูปายาเนี่ยอยู่วิกหมอชิดเนี่ย
กันเนาะก็มานานมากยี่สิบปีแล้วค่ะ
เพราะว่าต้องรับงานต่างประเทศค่ะ
อาจไม่มีเวลามารับงานในไทยนะคะ
แต่ว่าทั้งนี้ค่ะคุณปูเนี่ยขอรับปากเลยนะ
ว่าไม่คิดต่อสัญญากับต้นสังกัดไหนนะ
พร้อมยืนยันว่าไร้ปัญหากับผู้จัดการส่วนตัวคนเก่าค่ะ
หลังมีคนใกล้ตัวมาดูแลคิวงานแทนค่ะ

ขอใช้คำว่าเราไม่ได้เป็นจากด้วยค่ะ
เพราะว่ายังอยากให้ช่องเจ็ดเรียกปูไปทำงาน
เป็นต้นกำเนิดใหม่ที่ดีดีกว่า
ที่เราพร้อมที่จะร่วมงานด้วยกันเมื่อไหร่ก็ได้

ปีครึ่งที่ผ่านมาปูอ่านบทประพันธ์หลายเรื่องเหมือนกัน
แล้วกำลังจะตัดสินใจว่าจะรับเรื่องไหน

แล้วถ้าปูถ้าปูอักกะตันยูปูคงเซ็นกับช่องอื่น
แต่ปูบอกปูย้ำชัดอย่างชัดเจนว่า
ปูจะไม่เซ็นกับช่องไหนแต่ปูจะรับละครอยู่ที่บทประพันธ์
คิวการถ่ายทำเพื่อที่จะไม่หายจากจอประเทศไทย
แต่ปูจะไม่เป็นลูกรักของช่องไหนแต่เป็นนักแสดงอิสระ
เล่นได้ทุกช่องค่ะรวมถึงช่องเจ็ดค่ะ
ก็เลยขออยู่คนเดียวสักพักหนึ่ง
แล้วก็นอกจากนี้นะคะเจ้าตัวค่ะยังเคลียร์ปัญหาเรื่องขึ้นตึกร้างสาธร
แชะรูปภาพกับแฟนนุ่มนะคะว่าได้รับอนุญาตจากเจ้าของตึกแล้วนะคะ
แล้วก็พร้อมเป็นกระบอกเสียงประชาสัมพันธ์ด้วยไปยังทุกคนนะว่าห้ามขึ้นไปบนตึกนั้นด้วยค่ะ
อย่างที่ทราบกันนะว่าตึกสาธรณ์นี้เขาห้ามขึ้นนะคะเหตุจากอันตรงอันตรายอย่างเงี้ย
แต่เธอก็ได้รับอนุญาตแล้วนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยเราสองคนมีโอกาสได้เจอคุณปูกับแฟนนุ่ม
ต้องบอกว่าเหมาะสมกันจริงใช่ค่ะแล้วก็เขาเนี่ยมีความสุภาพบุรุษมากเลยนะ
ให้คุณปูเฉิดฉายบนพรมน้ำเงินนะแล้วเราก็อยู่ห่างๆเป็นกำลังใจให้ ใช่